ทำให้หลายประเทศต้องขยายสนามบิน
อย่างสุวรรณภูมิก็กำลังเดินหน้าเฟสที่สอง
ส่วนที่กัมพูชาก็มีโครงการสร้างสนามบินแห่งใหม่
ซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานนะครับว่า
อาจจะสร้างที่กำปงชนัง
โดยที่นั่นมีสนามบินที่สร้างในสมัยเขมรแดงแต่ว่าถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้นะครับ
ตอนนี้มีบริษัทของจีนแสดงความสนใจที่จะเข้าไปปรับปรุง
โดยสนามบินแห่งนี้จะรองรับเครื่องบินขนส่งสินค้า
โดยสาเหตุหนึ่งที่ไม่ทำเป็นสนามบินเพื่อการโดยสาร ก็เพราะว่าคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยนะครับ
ยังคงกลัวกับวิญญาณของคนงานจำนวนมากที่ต้องจบชีวิตที่นั่นจากการทำงานหนักในสมัยของเขมรแดงครับ
นี่คือสนามบินในเมืองกำปงชนังทางตอนกลางของกัมพูชา
เนื้อที่ราว พันแปดร้อย ไร่ ห่างจากกรุงพนมเปญไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร
สนามบินแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานาน นับตั้งแต่กองทัพเวียดนามบุกเข้ามาปราบปรามเขมรแดงในปี
ทั้งๆที่ก่อสร้างแล้วเสร็จไปร้อยละ
เกือบ สี่สิบ ปีผ่านไป ปัจจุบันนี้หอควบคุมการบินได้ถูกใช้เป็นที่พักของทหาร สามสิบ นาย
ขณะที่พื้นที่อื่นๆรอบรันเวย์รวมทั้งอาคารคลังสินค้าเก่าได้กลายเป็นทุ่งหญ้าสำหรับเลี้ยงวัว
ส่วนอาวุธต่างๆที่เคยติดตั้งอยู่บนยอดเขาก็กลายสภาพมาเป็นเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ไปแล้ว
เซบาสเตียน สแตรงจิโอ นักข่าวและนักเขียนประจำกรุงพนมเปญเล่าว่า
China at the time um, had very little in the way of force projection capacity. จีนและเขมรแดงนับเป็นพันธมิตรสำคัญในยุคนั้น และได้เสนอความช่วยเหลือในการสร้างสนามบินแห่งนี้ขึ้นมา
เนื่องจาก จีนต้องการ แผ่อิทธิพลเข้า มาในภูมิภาค เอเชีย ตะวัน อ อกเฉียง ใต้ และ ต้อ ง การใช้สนามบิน แห่งนี้เป็น ฐานใน การ ส่ง สิ่ งของเ พื่อส่งต่อ จากอ่าวไทย และ เวียดนามใต้ A, an advanced um, dispatch base for aircraft, which would have given it um, control of the air over the, the, the Gulf of Thailand and over southern Vietnam.
ซึ่งการก่อสร้างรันเวย์ในสมัยนั้นต้องใช้แรงงานคนมากกว่า หนึ่งหมื่น ชีวิต ทั้งการทุบหินและเทคอนกรีต โดยที่ไม่มีเครื่องจักรใดๆมาช่วย
แรงงานที่ถูกเกณฑ์มาส่วนใหญ่ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสมาชิกของเขมรแดงที่แปรพักตร์ในยุคที่เขมรแดงยังเรืองอำนาจ ช่วงปี สองพันห้าร้อย
และมีคนนับหมื่นๆคนที่ล้มตายลงในระหว่างการก่อสร้าง เนื่องจากอดอาหารและถูกใช้งานอย่างหนัก
จนสนามบินแห่งนี้ถูกมองว่าสร้างขึ้นมาบนกองกระดูกของแรงงาน
หญิงสาวคนนี้เล่าว่าเธอยังเล็กมากตอนที่ทหารเขมรแดงบุกเข้ามาเผาทำลายสนามบินแห่งนี้ ก่อนหน้าที่กองทัพเวียดนามจะบุกมาถึง
ทหารเขมรแดงไล่เธอและครอบครัวออกไป และเริ่มเผาทุกๆอย่าง ทั้งรถและเครื่องจักรที่ใช้ในการก่อสร้าง รวมทั้งโรงเก็บเครื่องบิน
เธอและครอบครัวต่างหวาดกลัว ได้แต่ขนข้าวสารและของใช้หนีขึ้นไปบนภูเขา
ในภายหลังเวียดนามก็เข้ามาและพาชาวบ้านกลับลงมา
โดยสิ่งที่เธอได้เห็นหลังจากนั้น คือมีศพจำนวนมากนอนกลาดเกลื่อนที่สนามบิน
รวมทั้งซาก วัว และแกะที่ชาวบ้านไม่ สามารถพาไปด้วย ได้ก็ นอนตาย เกลื่อน ซึ่งเป็นภาพ ที่น่าอเนจ อนาถ ស្លាប់ក៏ មានដូចថា គោ ក្រពើអី ដែលយើងយកទៅអត់ រួចហ្នឹងក៏ស្លាប់ដែរ អញ្ចឹងណាអូនគុណច្រើន។
อย่างไรก็ตามสนามบินแห่งนี้กำลังจะกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง
หลังจากรัฐบาลกัมพูชาประกาศจะสร้างสนามบินแห่งใหม่ สาม แห่ง เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมการบินในภูมิภาค
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการปรับปรุงสนามบินกำปงชนังแห่งนี้ พร้อมกับการสร้างสนามบินอีกสองแห่งในกรุงพนมเปญ
โดยบริษัทเอกชนของจีนได้หารือกับรัฐบาลกัมพูชา ที่จะร่วมกันลงทุนและให้การสนับสนุนในทุกด้าน
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างราว ห้า ปี หรือภายในปี
แต่ยังคงต้องรอการพิจารณาอนุมัติจากรัฐบาลกัมพูชา ซึ่งคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกราว สองถึงสี่ ปี
โดยได้ตั้งเป้าให้สนามบินกำปงชนัง เป็นสนามบินสำหรับเครื่องบินขนส่งสินค้าโดยเฉพาะ
โดยไม่ใช้เป็นสนามบินขนส่งผู้โดยสาร
เพราะชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อยยังคงหวาดกลัวที่จะมาใช้บริการ
เนื่องจากเชื่อว่าดวงวิญญาณนับหมื่นที่ต้องสังเวยชีวิตที่สนามบินแห่งนี้ ยังคงวนเวียนสิงสถิตอยู่ที่นี่
จุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน